คุณผู้ชมมีเรื่องดีเป็นหยาดน้ำทิพย์ชะโลมใจคุณนะคะ
เรื่องราวดีเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชแปลว่าเมืองของผู้ทรงธรรม
แล้วเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นถูกเมืองเลยค่ะเพราะมันสมชื่อมาก
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเขาไปเจอเงินหลักหมื่นบาทค่ะ
แล้วเขาไม่เอามาเป็นของตัวเองมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
เพื่อตามหาเจ้าของแบบนี้คุณเห็นไหมเงินมัดนั้นหมื่นกว่าบาท
ถ้าเป็นคนที่โลภนะ เอาไปแล้วนะไม่เหลือแล้วนะคะปลิวไปแล้วนะคะ เอาไปแล้ว
คนที่ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่านงเยาแซ่ฮั่นโพสต์ภาพนี้แหละค่ะแล้วก็แคปชั่น
เนื่องจากว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชปากใต้
ขออนุญาตนะคะอ่านเป็นสีให้แก่ชาวปากใต้หน่อย

ตั้งใครตกหน้าลาดขู่คว่างมาเอาหน้าวินเครื่องรับจ้างค่ะ

คือเงินใครตกอยู่ที่หน้าตลาดคูขวางมาเอาด้วยที่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

ใช่นี่ค่ะเฟซบุ๊คประเทศคอนแล้วเพจนี้มีคนตามเยอะนะคะ
เขาก็ช่วยกันแชร์เป็นพลังเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปถามเจ้าของโพสต์ก็คือคุณนงเยาเนี่ย
คุณนงเยาบอกว่าช่วงเช้าตัวเองมีอาชีพคือเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ก็ไปขับวินตามปกติขณะที่นั่งรอลูกค้ามีผู้ชายวัยกลางคน
เรียกให้เธอไปหยิบของบางอย่างที่ตกที่พื้นหน้าตลาด
แล้วชายคนนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปไม่ได้ถามถ่ายชื่อนะคะ

หลังจากนั้นเธอแล้วก็เจ้าหน้าที่เทศกิจก็เลยเปิดข้างในดู
มันเป็นเงินหมื่นกว่าบาทก็เลยนับนับนับนะคะอย่างที่บอกไป
สุดท้ายเอาเรื่องราวมาโพสต์ตามหาคนที่เป็นเจ้าของเงินตัวจริงในเฟซบุ๊ก
แล้วผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงจู่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ
มาบอกว่าเป็นเจ้าของเงินแต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเงินตัวเองหายแปดพันบาท
มันไม่ตรงกับยอดที่เธอโพสต์ถูกไหมเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้ให้ไป

ใช่ก็เลยตอนนี้ประกาศหาเจ้าของตัวจริงมารับเงินไปนะคะ
หรือถ้าเกิดว่าเจ้าของยังไม่เห็นโพสต์ของเธอ

หรือประสานมาที่เทศกิจก็ได้
มารับเงินไปเถอะเขาบอกว่าเขาไม่อยาก

ถามว่าเธอร่ำรวยอะไรไหมก็ไม่ได้ร่ำรวยแล้วค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างหาเช้ากินค่ำ
แต่ก็รู้ว่าของของใครของใครก็หวง
คนที่เป็นเจ้าของเขาอาจจะเดือดร้อนก็ได้
ถูกไหม แต่ชื่นชมเขารวยน้ำใจมากมาก
เมืองของผู้ทรงธรรม คอน เมืองคอนเมืองคอนเออเมืองคอน